กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ดิฉันปารมีเวจงเจริญผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ดิฉันเป็นครูมาทั้งชีวิต จึงไม่พูดเรื่องการศึกษาเนี่ยฮะไม่ได้ วันนี้ดิฉันแบกความหวังของครูไทย นักเรียนไทย และผู้ปกครองไทย หลังจากฟังคำแถลงของท่านนายก
ภาคมายหลายมิติทุกภาคส่วนในสังคมล้วนสะท้อนกันว่าเป็นเรื่องสำคัญอันส่งผลกระทบต่อประเทศชาติน่าเสียดายเมื่อฟังคำแถลงการของท่านนายกแล้วตอนนี้ท่านก็ไม่อยู่ในที่ประชุมนี้ด้วยนะคะไม่ทราบว่าท่านไปไหนดิฉันฟังแล้วกลับไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงเลยในทางกลับกันดิฉันกลั
มีความกังวลใจว่าปัญหาต่างๆจะยิ่งทับถมตอกย้ำวิกฤตการศึกษาให้หนักยิ่งกว่าเดิมเพราะนโยบายที่ท่านแถลงมีลักษณะที่กว้างเกินไปกว้างดังมหาสมุทร ไม่ครอบคลุมทุกมิติของปัญหาการศึกษา คำแถลงนะคะของท่าน นะคะ กว้างมากเสียจน
บางประการของท่านนายก รู้สึกได้ว่านี่เป็นคำแถลงของรัฐบาลเก่าหรือไม่
เพราะเป็นการผลิตซ้ำการบริหารงานที่ผิดพลาด ไม่เข้าถึงแก่นแท้ของการศึกษา
ไม่แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจ บุคลากรที่ทำงานด้านการศึกษา
ที่ต้องแบกความทุกข์มาปีแล้วปีเล่า คำแถลงของท่านนายก
ไม่ได้แตะถึงสารตั้งต้นสำคัญของหลุมดำการศึกษาไทยในวันนี้เลย
ซึ่งก็คือพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ หายไปไหนคะ ไม่พบเลยค่ะ
พรบการศึกษานี่สำคัญมากนะคะท่านแต่หายไปเลย
ในคำแถลงนโยบายของท่านนายกไม่มีถ้อยแถลงไหนเลย
ที่กล่าวถึงพรบการศึกษาแม้แต่คำเดียว แทนที่คำแถลงของท่านจะให้ความสำคัญในการระบุถึง
กรอบเหตุผลและเจตจำนงในการร่างพรบการศึกษาฉบับใหม่
ท่านกลับไม่ได้ระบุเอาไว้เลยในคำเสนอนโยบายนี้
หรือ ที ดี อาร์ ไอ สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ต
ประมาณหรือจัดสรรทรัพยากรทางการศึกษา สรุปแล้ว รัฐบาลของท่านจะเอายังไงกับพรบ.
การศึกษาคะ ดิฉันฟังแล้วก็ยังงง นะคะจะปัดฝุ่นฉบับเก่าหรือจะร่างฉบับใหม่
เพราะว่าถ้าท่านจะไปเอาพรบการศึกษาฉบับที่ที่แล้ว
ของรัฐบาลที่แล้วที่ผ่านวาระหนึ่งไปแต่ตกไปแล้วนะฮะ
อันนี้ท่านต้องระวังให้ดีนะฮะพรบการศึกษาฉบับที่แล้ว
มีปัญหามาก ไม่ได้มีการการันตีถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้เรียนเลย
หรืออย่างมาตราที่มีปัญหามากๆก็คือมาตราแปด
ของผู้เรียนออกเป็นเจ็ดช่วงวัย เหมือนดังจับเด็กยัดใส่กล่องอายุ
ตามกรอบที่เหมือนกันไปหมด แล้วก็ยังรวบอำนาจการตีความมอบให้ซุปเปอร์บอร์ด
หรือคณะกรรมการนโยบายการศึกษาแห่งชาติ
ที่ตัดสินใจทุกอย่างโดยไม่ยึดโยงกับประชาชน
บุคลากรทางการศึกษาส่ายหน้ากันเป็นแถวค่ะ
เขารับกันไม่ได้กับพรบฉบับที่แล้ว
และจากคำแถลงของท่านที่ท่านว่า
รัฐบาลจะดำเนินนโยบายปฏิรูปการศึกษา
และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต

ฟังแล้วเป็นคำแถลงที่สวยหรูดูดี
แต่ท่านเขียนไว้สั้นมาก
ไม่เห็นภาพในการปฏิบัติเลย
สิ่งที่ดิฉันกังวลมากๆว่าท่านอาจจะไม่ได้เข้าใจ
หลักการในการปฏิรูปการศึกษาอย่างแท้จริง
ท่านจะปฏิรูปการศึกษาได้อย่างไรคะ
ถ้าท่านไม่กระจายอำนาจค่ะ
แม้ว่าท่านจะเขียนคำแถลงไว้สั้นๆว่า
จะกระจายอำนาจการศึกษาให้ผู้เรียนเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึง
แต่ท่านก็พูดสั้นๆ
ไม่ลงลึกถึงรายละเอียดใด

ท่านทราบไหมคะว่าการกระจายอำนาจการศึกษาที่ดีที่สุด
ต้องกระจายลงไปสู่หน่วยเล็กที่สุดของการศึกษา คือโรงเรียนค่ะ
โดยดิฉันขอเสนอท่านประธานฝากไปถึงท่านนายกว่า
ในการกระจายอำนาจการศึกษาท่านต้องกระจายในสี่ด้านนี้ค่ะ
อันที่หนึ่งท่านต้องกระจายอำนาจในการบริหารงานทั่วไป
ให้ผอมีอำนาจตัดสินใจไม่ต้องรอคำสั่งจากกระทรวงในส่วนกลาง
สอง ท่านต้องกระจายอำนาจในการบริหารงานบุคคล
ท่านทราบไหมคะว่า โรงเรียนเลือกครูไม่ได้เลย
ผอจะเจอครูในวันแรกพร้อมกับนักเรียนเลยทีเดียว
ท่านต้องให้โรงเรียนเลือกครูได้เองค่ะ
ให้โรงเรียนเลือกครูได้ตรงตามความต้องการของนักเรียนและของโรงเรียน
สาม ท่านต้องกระชับอำนาจในการบริหารงานวิชาการโดยเฉพาะเรื่องหลักสูตร
ที่สำคัญมาก เดี๋ยวดิฉันจะขยาย
แล้วก็เรื่องการวัดประเมินผลการจัดการเรียนการสอน
เพราะแต่ละโรงเรียนมีบริบทที่ต่างกัน
ที่สำคัญทุกโรงเรียนไม่จำเป็นต้องใช้หลักสูตรเดียวกัน
การใช้หลักสูตรเดียวกันเนี่ยมันทำให้นักเรียนไม่รู้จักท้องถิ่นตัวเองนะคะ
และประการที่สี่ท่านประธานคะ ต้องกระจายอำนาจในการใช้งบประมาณ
งบประมาณที่สำคัญมากนะคะ ท่านต้องให้โรงเรียนได้มีอำนาจเต็มที่ในการใช้งบประมาณของตัวเอง
เพราะงบประมาณที่สำคัญมาก จะจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพได้อย่างไร
ถ้าท่านไม่กระจายอำนาจให้โรงเรียนได้ใช้ และตัดสินใจใช้งบประมาณของตัวเอง
ฝากสี่เรื่องนี้ด้วยนะคะ ท่านประธานคะ
และที่ดิฉันกังวลใจมากอีกดิฉันเป็นคนขี้กังวลใจค่ะ
สิ่งนี้สำคัญมากๆนะคะท่าน คือท่านจากกระจายอำนาจไม่ได้เลย
ถ้าท่านไม่แตะ โครงสร้างอันใหญ่โตเทอะทะของกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาเป็นองค์กรที่ใหญ่โตเทอะทะและซ้ำซ้อนมาก ใช้ระบบการบริหารงานแบบสั่งการจากบนลงล่าง
และรวมศูนย์อำนาจตัดสินใจไว้ที่ส่วนกลางมากๆ โดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวง
ไม่มีความเชื่อใจผู้ปฏิบัติการคือครู ศึกษานิเทศ
และบุคลากรทางการศึกษาท่านไม่ไว้ใจเขาเลย
ครูเป็นแต่เพียงผู้รับนโยบายจากส่วนกลาง ไม่ให้เขาได้ใช้จินตนาการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ
อันจะเป็นคุณประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนเลย แล้วนโยบายจากส่วนกลางเนี่ย
ก็เปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้การศึกษาไทยไม่มีเสถียรภาพเอาซะเลย
ทำให้ผู้รับคำสั่งมาปฏิบัติหรือครู จมอยู่แต่ความทุกข์บนระบบการศึกษานี้
และจากประสบการณ์ที่ดิฉันเป็นครูมาตลอดชีวิต ดิฉันมีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นครูกันเยอะ
มีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องฝากมาถึงที่ฉันค่ะ
ครูหลายคนเนี่ย เขาหวังดีและเขามีความหวังจะปฏิรูปการศึกษา
เขามีศักยภาพกันสูงมากนะคะ แต่ละคนมีจินตนาการ มีไฟที่อยากจะปฏิรูปการศึกษาไทย
แต่พวกเขากำลังจะหมดไฟกันค่ะ ดิฉันเลยมาชักสงสัยว่า
หรือที่ท่านไม่กระจายอำนาจออกไปสู่โรงเรียนเนี่ย คงเป็นเพราะว่า
ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงไม่ไว้ใจครู
ผู้บริหารกระทรวงคงเห็นว่า
การกระจายอำนาจออกไปจะเป็นการเสริมเขี้ยวให้เสือ
กล่าวคือท่านไม่ท่านไม่กลัวว่าจะทำให้โรงเรียนแข็งขืน
คือท่านไปกลัวว่าจะทำให้โรงเรียนเนี่ยแข็งขืนกับการบริหารงานจากส่วนกลาง
ท่านกลัวว่าโรงเรียนและครูจะมาเป็นเสือที่ขย่ำท่าน
แทนที่ท่านจะไปคิดว่าการกระจายอำนาจเนี้ย
จะเป็นการเสริมปีกให้นก คือเป็นการทำให้การศึกษาก้าวไกล
ก้าวไปไกลกว่าที่เป็นอยู่ โบยบินไปด้วยสิทธิและเสรีภาพอย่างเต็มที่
โอบรับทุกคนอย่างเท่าเทียม และดิฉันหวังว่าหลังจากที่ดิฉันอภิปรายไปครั้งนี้
รัฐบาลคงไม่สร้างวัฒกรรมกระจายอำนาจแบบปลอมๆขึ้นมานะคะ นะคะ
เป็นวาทกรรมแบบปลอมๆกายชนะแบบปลอมๆที่ฟังแล้วดูดีแต่ไม่จริงจังในการปฏิบัตินะคะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ อันต่อมานะคะ ท่านนายกแถลงว่ารัฐบาลจะให้ความสำคัญต่อความมีคุณภาพของครูทั้งประเทศ

ทุกคน ท่านทราบไหมครับว่าทุกวันนี้ไม่ใช่มีแค่นักเรียนไทย ป่วยเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้า
แต่ครูไทยก็เป็นค่ะเป็นเยอะด้วย นโยบายที่เป็นรูปธรรมก็ไม่มีเลย
ที่จะเอามาแก้ปัญหาสุขภาพจิตของบุคลากรทางการศึกษา
สำคัญมากนะคะ คุณภาพการเรียนการสอนจะสมบูรณ์แบบได้อย่างไร
ถ้าครูและนักเรียนไทยมีปัญหาสุขภาพจิตนักเรียนดิฉันจึงขอฝากให้ท่านเร่งสร้างแผนปฏิบัติการดูแลสุขภาพจิตของบุคลากรทางการศึกษาอย่างจริงจังสักที
แล้วรวมไปถึงกระบวนการคัดกรอง คนจะมาเป็นครู คนจะมาเป็นครูเนี่ยนะฮะ
ควรต้องได้รับการประเมินสุขภาพจิตซะก่อน อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
อันต่อมา ที่ดิฉันก็กังวลใจอีกแล้ว ดิฉันไม่พบนะคะในคำแถลงของท่านนายกเลย
คือเรื่องอำนาจนิยมในโรงเรียน ที่ยังคงมีอยู่
อันที่จริงเนี่ยมันต้องหมดไปได้แล้ว ครูที่กระทำความรุนแรงต่อเด็ก
หรือใช้อำนาจนิยมในโรงเรียนต้องพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทันที
ต้องถูกลงโทษทันทีไม่มีเล่นพักเล่นพวก
ขอฝากไว้ด้วยนะคะท่านนายก

อีกหนึ่งในสารตั้งต้นและสำคัญมากของหลุมดำการศึกษาไทยขณะนี้ก็คือหลักสูตร
สิ่งนี้สำคัญมากแต่ท่านนายกแถลงไว้สั้นๆว่าจะจัดทำหลักสูตรให้คำแนะนำที่เหมาะสม
กับความรู้ความสนใจของผู้เรียน
ท่านแถลงไว้สั้นๆแต่ดิฉันยังไม่เห็นรูปธรรมเลยว่า

ท่านจะใช้แนวคิด
หลักการหรือปรัชญาการเรียนรู้แบบใดมาใช้ในหลักสูตรนี้
ดิฉันกังวลว่า คำแถลงลักษณะนี้จะเป็นการตีกิน
ว่าจะทำหลักสูตรรูปแบบใดก็ได้หรือไม่
กระทรวงศึกษามีความพยายามพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ

หลักสูตรฐานสมรรถนะจะเน้นการเรียนรู้ให้นักเรียนสามารถคิด วิเคราะห์ต่อยอดเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง
มีทักษะจำเป็นต่อการใช้ชีวิตจริง เรียนแล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง
แต่ ก็ทราบมาว่ามีอำนาจเร้นลับ ทำให้เรื่องนี้ต้องชะลอไป
เพราะหลักสูตรฐานสมรรถนะทำให้ต้องมีการจัดทำหนังสือกันใหม่หมด กระทบต่อสำนักพิมพ์หลายแห่ง
ถ้าท่านจริงใจที่จะปฏิรูปการศึกษาและสร้างหลักสูตรใหม่จริงๆท่านควรให้ความชัดเจนต่อเรื่องนี้
เพราะผู้เกี่ยวข้องจะได้เตรียมตัวเตรียมระบบงานรองรับหลักสูตรใหม่นี้
ดิฉันอยากขอเสนอท่านว่าท่านควรเปิดกว้างเปิดเสรี
ด้านการจัดทำตำราทำแบบเรียนเปิดกว้าง ให้ครูแต่ละโรงเรียนมีส่วนร่วมในการเลือก
และจัดทำแบบเรียนของตนเองได้โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากผอค่ะ
ประเด็นต่อมา อันนี้สำคัญมากท่านนายกแถลงเองเลยนะฮะ
ว่าสำคัญมากว่ารัฐบาลจะดำเนินการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่เป็นรากฐานของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
นะคะดิฉันต้องขอรัวเลยนะคะดิฉันสายแรปค่ะ
ท่านทราบอยู่แล้วว่าสังคมไทยมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูงมาก
ซึ่งมีรากฐานมาจากความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
เรามีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นแสนคนค่ะ
ตัวเลขการเข้าเรียนต่อมปลายของนักเรียนเด็กกลุ่มที่ยากจนมาก
ไม่ได้ต่อมปลายเกือบหนึ่งในสามส่วนที่เหลือสองในสามที่ได้เข้าเรียน
เรียนจบม.ปลายไม่ถึงครึ่ง
ตัวเลขนี้แสดงอะไรคะท่านประธาน
แสดงว่าเรามีเด็กตกหล่นข้างทางหรือหลุดออกจากระบบการศึกษาเป็นจำนวนมาก

และด้วยความเคารพดิฉันต้องขอพูดถึง
นโยบายของท่านรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยในตอนหาเสียง
พรรคภูมิใจไทยหาเสียงไว้ว่า
เงินกู้กยศไม่มีดอกเบี้ยไม่มีเบี้ยปรับไม่ฟ้องไม่ยึดทรัพย์
ดิฉันเห็นด้วยในหลักการนะคะ
แต่ดิฉันกังวลใจว่า
นโยบายเงินกู้กยศของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
จะมีเด็กยากจนจำนวนมากเข้าไม่ถึงนโยบายของท่านด้วยซ้ำไป
เพราะกว่าจะเข้าถึงเงินกู้กยศ.
พวกเขาก็ตกหล่นและหลุดออกไปจากระบบการศึกษาแล้ว
อีกหนึ่งนโยบายเร่งด่วนที่ดิฉันกังวลใจมาก
และฝากให้ท่านต้องเร่งทำคือเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กค่ะท่าน
นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ปัจจุบันเราใช้วิธีให้งบสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเรียน
ตามรายหัวนักเรียน
วิธีนี้มันล้มเหลวค่ะท่านประธาน
มันซ้ำเติมโรงเรือขนาดเล็ก
เพราะโรงเรียนยิ่งเล็ก ยิ่งได้เงินน้อย
และถึงแม้ว่าเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเรียนปีล่าสุดจะปรับขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่ก็ขึ้นนิดเดียว
ไม่ทันต่อค่าครองชีพและเงินเฟ้อที่สูงขึ้น
ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเรียน
กสศหรือกองทุนเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับธนาคารโลก

หรือเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพขั้นต่ำของโรงเรียน
ซึ่งจะช่วยให้เกิดการจัดสรรงบประมาณที่เป็นธรรมมากขึ้น
อยากฝากให้ท่านรับไปพิจารณาเรื่องนี้โดยเร่งด่วน
โรงเรียนขนาดเล็กกำลังจะตายหมดแล้วค่ะท่าน
ประเด็นต่อมาท่านแถลงว่าจะมีอุปกรณ์การเรียนที่เหมาะสมต่อผู้เรียนแต่ละวัย
และใช้ระบบเทคโนโลยีทางการศึกษาสมัยใหม่
เรื่องนี้ดิฉันไม่เห็นแย้งในหลักการนะคะแต่กังวลใจค่ะ
คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดการลงทุนจากรัฐ ในการใช้งบประมาณจำนวนมาก
ต่อการซื้ออุปกรณ์การเรียนและการซื้อเทคโนโลยีมาใช้
ดิฉันขอให้รัฐบาลของท่าน ทำเรื่องนี้อย่างโปร่งใส
โดยเฉพาะระบบจัดซื้อจัดจ้างให้สังคมตรวจสอบได้

หนึ่ง ขอให้ท่านใช้อำนาจการต่อรองของรัฐในการจัดซื้อจัดจ้างให้ได้อุปกรณ์การเรียนการสอนที่คุณภาพดี
และสองต้องไม่มุ่งเน้นไปที่การได้รับอุปกรณ์การเรียนแต่เพียงอย่างเดียว
แต่ต้องส่งเสริมรูปแบบการจัดการเรียนการสอนและวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสม
ต่อการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ด้วย
เพราะดิฉันเชื่อว่า ต่อให้อุปกรณ์ทันสมัยแค่ไหนก็ตามหากผู้ใช้ ไม่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับกระบวนการจัดการเรียนรู้ใด ๆ ได้เลย
อุปกรณ์เหล่านั้นก็อาจสูญเปล่า
อย่าให้เหมือนนโยบายซื้อแท็บเล็ตหรือซื้อ smart classroom ตามแบบรัฐบาลก่อนๆหน้านี้นะค
ท่าน ดิฉันปรารถนาให้ท่านนายกเขียนลงไปให้ชัดเลยค่ะ
ว่าท่านจะซื้ออะไร และขอฝากถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทย
เพราะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต แต่ดิฉันกังวลใจว่า
ท่านจะผลักดันอย่างไรคะ ภายใต้กระทรวงศึกษาที่มีพรรคภูมิใจไทย
เป็นรัฐมนตรี และดิฉันขอเสนออีกเพิ่มเติมเล็กน้อยค่ะ
ท่านประธานคะ ท่านไม่ควรใส่ใจแต่เพียงนำเข้าหรือบริโภคเทคโนโลยีทางการศึกษาสมัยใหม่จากต่างประเทศ
ท่านควรส่งเสริมให้ภาครัฐผลิตเทคโนโลยีทางการศึกษาให้ที่ทันสมัยทัดเทียมต่างประเทศ ขึ้นใช้เองภายในประเทศด้วย
ให้พวกเขาเข้ามาพัฒนาซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มดิจิทัลทางการศึกษา
ท่านต้องสนับสนุนพวกเขาค่ะ

ประเด็นต่อมาที่ท่านแถลงว่าจะส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนาด้านสังคมวิทยาศาสตร์ประยุกต์
วิจัยขั้นแนวหน้าเพื่อต่อยอดให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม
โดยไม่ละเลยการศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศ
ดิฉันเป็นครูสอนสังคมศึกษามา สามสิบ กว่าปี
ดิฉันไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้
ท่านแถลงว่าจะไม่ละเลยการศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศ

ท่านจะใช้การเรียนการสอนประวัติศาสตร์แบบฉาบฉวย
โดยเน้นไปที่ความเป็นมาของประเทศเราเองแต่เพียงประเทศเดียว

ที่จริงแล้วท่านควรใช้จุดเด่นวิชานี้ส่งเสริมให้เกิดการคิดวิเคราะห์
การคิดอย่างมีวิจารณญาณการคิดอย่างมีเหตุผล
และควรที่มุ่งเน้นไปที่วิธีการทางประวัติศาสตร์
หรือเน้นไปที่กระบวนการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของหลักฐานทางประวัติศาสตร์
เพื่อกระตุ้นความคิดเด็กไทยจะเหมาะสมกว่านะคะท่าน
สุดท้ายแล้วนะคะท่านประธาน
ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันกังวลใจเป็นอย่างมาก
ถ้อยแถลงคำนโยบายแถลงด้านการศึกษาของท่านนายกกว้างมาก
จนดิฉันคิดว่าจะปฏิรูปการศึกษาให้เป็นรูปธรรมได้ยาก
ดิฉันได้แต่หวังว่าท่านจะนำสิ่งที่ดิฉันกังวลใจทั้งหมดนี้
ไปปรับใช้ในการบริหารงานของท่านบ้าง

เพื่อที่เราทุกคนจะได้ทำลายหลุมดำการศึกษาไทยที่มืดมิดมานานนี้สักที